เปิดปากกับภาคภูมิ ไอ้นี่มันแป้งอะ ไม่ใช่ของจริงนะเดี๋ยวคุณจะไปหาว่าอะไรนี่มันแป้งนะ
มันไม่ได้เป็นผับหรอกมันเป็นบ่อน
แล้วประชายาเนี่ยคือแม่งของแถมอยู่แล้ว
คือนี่เนี่ยแม่งเป็นอาณานิคมเสรีอะ คือจะทำอะไรในนี้
ไม่มีคนไทยที่มีจีนทั้งนั้น
เจ้าของก็จีนคนเสิร์ฟก็จีนบุหรี่ก็จีน
น้ำก็จีนเหล้าก็จีนยาก็ยังจีนเลย
เพราะฉะนั้นมันไหวเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
คุยกัน เรื่องที่สืบเนื่องมาจากเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ตำรวจนครบานบุกไปทลายผับแห่งหนึ่ง
มีนายทุนชาวจีนเนี่ยลักลอบเปิดอยู่แถวยานนาวา

ไปตรวจค้นเจอข้างในเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะแยะไปหมด
ที่สำคัญเจอยาเสพติด
แล้วเขามีช่องเป็นล็อกล็อกล็อก
เอาไว้ฝากยาเสพติดได้ด้วยนะฮะ
คือเราไปเที่ยวสถานบันเทิงเนี่ย
กินเหล้าไม่หมดฝากเหล้า
แต่ที่นี่ฝากยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ ต้องเชิญคุณชูวิทย์มาคุยกันหน่อย
เพราะหลังจากที่ตำรวจไปจับตรงนี้นะฮะ
วันรุ่งขึ้นคุณชูวิทย์เปิดแถลงข่าวเลย
วันต่อมาคุณชูวิทย์ซ้ำไปอีกดอกหนึ่ง

ไม่ใช่แค่ผับไม่ใช่แค่ยาเสพติด

มีนายทุนชาวจีนเข้ามาทำทั้งหมดเลย

ที่คนไทยลักลอบเปิดบ่อนอันนี้ก็ปราบกันแทบแย่แล้ว
เอานี่มันเป็นลักษณะของคนจีน
เข้ามาเปิดผับมั่วสุมยาเสพติด
ค้ายาขายยาฝากยา

ตกลงมันยังไงกันแล้วจะปราบกันได้ไหม
นี่ล่าสุดนะขณะนี้นะฮะวันนี้นะฮะ

คุณชูวิทย์เพิ่งโพสต์บอกเอาไปถึงนู่นเลยโยงไปถึงทุนการเมืองอีก
ต้องถามคุณชูวิทย์ครับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิครับ

นี่รายการอะไรรายการเปิดปากภาคภูมิใช่ไหม

เพราะว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ย มันเรื่องใหญ่และไม่ใช่อะไรนะ

ตีแสกหน้ายังจำได้เพราะพอบอกมารายการภาคภูมิ
เฮ้ยรายการอะไรวะรายการเปิดปาก
แน่นะไม่ใช่กูโดนปิดปากนะ
คืออย่างนี้คุณภาคภูมิและท่านผู้ชม

คือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ผมไม่เคยเตือน
ผมเคยเตือนเคยพูดไปเมื่อสองเดือนก่อน
และผมแถลงข่าวก็ผู้สื่อข่าวก็มาเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ

แต่ณวันนั้นเขาไม่ตระหนัก
เหตุที่ไม่ตระหนักเพราะสิ่งที่ผมพูดมันดูเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงคนไม่เคยเห็น
ต่อมาเมื่อวันก่อนนี้เองที่บชนไปจับที่ยานาวา

แล้วไปตะลึงไปตะลึงโอ้โห
ยี่สิบห้องเข้าไปเฮ้ยนั่งลงนั่งลงอย่ามองอย่ามอง
แล้วไปตรวจดูโอ้โหยาเสพติดเยอะแยะ
แล้วคุณภาคภูมิผมถามคุณจริงเถอะคุณเห็นไหม
พอวันต่อมาผมก็เอาคลิปมาเปิดต่อเพราะผมรู้
เรื่องพวกนี้ มันสตอรี่ซ้ำซ้ำซ้ำยังไง

เอามาคาราโอเกะนะจริงมันไม่ใช่คาราโอเกะไม่ใช่ยี่สิบห้องคุณ
พื้นที่โล่งไหมอะแล้วผมเปิดคลิปมาเห็นพรมไหมเห็นผนังไหม

เดี๋ยวมีคลิปที่คุณชูวิทย์ได้เปิดเผยเอาไว้นะ

คุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นบ่อนด้วย

แล้วเหล้าเนี่ยอย่างที่คุณพูดกันในรายการของภาคภูมิในรัฐนี่แหละ
ผมบอกคือเอาฝากได้โอ้ยแม่เจ้าคุณเอ้ย
ชาวบ้านที่ไหนก็เคยเจอมีแต่ไปกินเหล้าแล้วฝากเหล้ากินไม่หมด
อันนี้อันนี้คือ นี่คือคลิปใช่ไหม กินยะ
นี่คือคลิปที่ คุณชูวิทย์ได้เปิด ได้เปิดเอาไว้ อ่านั่นแหละนั่น แหละนั่น แหละครับ ก็ดูพรมแล้วกัน
นะครับอ่าดูพรมอ่าให้ท่านผู้ชมดูชัดชัดว่าพรมเนี่ย
มันลายนี้อะแล้วตอนที่เขาไปจับเนี่ยแล้วพรมมันก็ลายนี้
ผนังก็อันนี้ก็มันที่เดียวกันหรือเปล่า แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
มันไม่มีเก้าอี้พวกนี้ไม่มีโต๊ะพวกนี้แล้ว ไปก่อนแล้วหนึ่งวัน
พลายกระซิบไง จะเจอแต่พวกห้องคาราโอเกะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีน
พื้นที่ตรงนี้ว่างโล่ง อ่า อ่านี่คือวันที่เขาไป
เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดูว่าเข้าไปเนี่ย
ก็จะท้ายท้ายคุณจะเห็นว่ามีมีพรมเหมือนกันนะอ่า
ผนังห้องเหมือนกันซึ่งผมทำให้ดูเสร็จสับเลยนะ

พื้นพื้นพื้นพื้นพื้นพรมเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ในห้อง ข้างในนี้ก็ชื่อสถานบันเทิงชื่อวิบวับ
วิบวับอ่า เนี่ยอันนี้อันนี้จับจีนนะอ่า
ด้านหน้าเป็นคาแคร์ อืมบังหน้า อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปเนี่ยตรงไปอีกหน่อยอ่า
เนี่ยอันนี้อันนี้น่ะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ่าเนี่ย
พรมเนี้ยเนี่ยเห็นไหมโล่งเห็นไหมเนี่ยพรม
ผนังเห็นไหม คือถ้าถ้าเป็นในคลิปของคุณชูวิทย์เนี่ย
จะมีโต๊ะมีเก้าอี้แดงมีคนนั่งเล่นเล่นการพนัน โต๊ะโต๊ะ
บาคาร่ามีคอมพิวเตอร์ด้วย อ่าเหมือนบ่อนหมาเก๊า แต่ปรากฏว่า
ก่อนหน้านี้หนึ่งวันคุณภาคภูมิมันหายวับไปถูกขนออกไปเสียก่อน
คุณไปถามคนแถบนั้นสิชาวบ้านแถบนั้นที่เขาอยู่ใกล้ใกล้วัดดอนเนี่ย
ที่ยานาวาเนี่ยที่จับเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งรถหกล้อมาขนออกไปหมดอะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปจับ เพราะฉะนั้นวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไป ก่อนที่จะไปจับอะ
ตำรวจจากนครบาลส่วนกลางเข้าไปนะ ก็จะเจอแค่พวก เออไปแล้ว
มาลักลอบเปิดสถานบันเทิงสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ถูกต้อง
แล้วก็เรื่องของยาเสพติด ซึ่งอันนี้ก็เรื่องใหญ่ ใช่ อ่าใช่
ยาเสพติดนี่เรื่องใหญ่ คือ ยาเสพติดมันใหญ่ที่สุด คือคุณภาคภูมิ
ท่านผู้ชมคงเข้าใจเรื่องการพนันมันเรื่องเล็กนะนะ
เราก็ต้องยอมรับปราบเท่าไหร่ปราบไม่หมดหรอกครับ
คุณปราบบ่อนเดี๋ยวนี้บ่อนเปิดเต็มไปหมดนะครับ
การพนันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรอ้าวการพนันขันต่อ
ต่างชาติไม่ว่าพม่าไม่ว่าเขมรไม่ว่ามาเลเซีย
เขามีคาซีโนที่ถูกต้องนะ เมืองไทยกฎหมายก็ไม่ได้ลงโทษเรื่องคาซีโน
เรื่องการเล่นการพนันสไลด์แรงนะติดคุกก็รอลงอาญาเดือนหนึ่งปรับไป
สองพันสามพันแต่ที่เป็นปัญหาที่ผมพูดเนี่ยเรื่องคือเรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดทำไมเป็นหนักก็มันเล่นขายกันเสรีแม้ว่าจะเป็นคนกลุ่มคนจีนเท่านั้น
คือเขาไม่รับคนไทยนะ ไม่รับ เลย ที่นี่ไม่รับคนไทยเลย คนไทยเข้าไม่ได้
เด็กเสิร์ฟก็จีน คนเล่นก็จีนผู้หญิงเมื่อกี้นี้ที่ในภาพนี้ก็คนจีน
จีนทั้งนั้นแต่คุณอาจจะสงสัยถามผมว่าเอ้าแล้วมันเป็นจีนไหน
เพราะจีนยังปิดประเทศอยู่แต่อันนี้พวกนี้มันเป็นจีนไทย
จีนที่อยู่ในเมืองไทยซึ่งอยู่มานานแล้วอาจจะอยู่มาจนจน
ตอหอที่ผมบอกในตอหอ ข่าว คุณ คุณชูวิทย์ไอ้ไอ้ระบบโครงสร้างทั้งหมดที่คุณชูวิทย์บอกว่า
มันคือผับศูนย์เหรียญ มันคือบ่อนศูนย์เหรียญ อ่ามันคือแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมของนายทุนชาวจีนที่เข้ามาใช้พื้นที่ประเทศไทยเนี่ย ครับ ครับ ครับ
ผับทั้งบ่อนทั้งยาเสพติดเนี่ยครับ โครงสร้างมันเป็นยังไง โครงสร้างมันเป็นอย่างนี้ โครงสร้างมันเป็นอย่างนี้
คือ ผับศูนย์เหรียญเนี่ยผมเป็นคนตั้งขึ้นมา มันมาจากอ่าบิ๊กโจ๊กที่ตอนนั้นน่ะ ครับ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณไทยไม่ได้อะไรเลยเพราะจีนเนี่ยพาคนจีนมาเที่ยวกินอาหารจีนเจ้าของร้านก็ยังเป็นคนจีน
ทัวร์ก็คนไกด์ก็เป็นคนจีนทุกอย่างเป็นจีนหมดยกเว้นรถทัวร์
ปัญหาของ อันนี้ผับศูนย์เหรียญที่ผมตั้งฉายาก็คือคนจีนไปเที่ยว คนจีนไปกินคนจีนไปเล่น
เป็นบ่อนการพนัน มีคาราโอเกะคนจีนเหล้าก็เหล้าจีนบุหรี่ก็บุหรี่จีน
น้ำแม้แต่น้ำขวดยังน้ำขวดจากจีนเลย เพราะฉะนั้นที่เป็นไทยอย่างเดียว โอ้โห
ก็เหมือนกันล่ะครับคือเด็กรับรถเด็กเฝ้ารถนั่นแหละ คือไทย ที่อยู่ข้างหน้า ที่อยู่ข้างหน้า
ซึ่งนั่นมันได้ไปสักกี่ตังค์กี่ร้อยดังนั้นผมเลยเรียกว่าผับศูนย์เหรียญ
หรือนายทุนจีนซึ่งผมเรียกว่าสีเทา นายทุนจีนสีเทาทำไมถึงมาเลือกเอาประเทศไทย
อ่า อ่าต้องต้องต้องเริ่มมองป่าทั้งป่าก่อนแล้วก่อนที่เราจะไปพูดอะไร
คือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วมันทำไมจีนมันต้องมาไทย
ก็เพราะไทยอ่อนแอไงล่ะ อ่าไทยมีระบบ อ่าคอร์รัปชันนะครับ ยังไงฮะ
ไทยยอมรับเงินทำไมไทยทำไมจีนมันไม่ไปซิงคโปร์ล่ะ
อะคุณต้องตั้งคำถามทำไมจีนมันไม่ไปญี่ปุ่นล่ะ
ทำไมจีนไม่ไปอเมริกาไปทำอย่างนี้มันไม่ทำมันมาไทยมาเขมร
โอ้โหตึกถูกต้องที่เป็นคาซิโนจีน
แต่เนื่องจากระยะหลังเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยใช้นโยบาย
โควิดเป็นศูนย์ ปิดประเทศ ไม่ให้จีนออกมา
ดังนั้นสีลูกวิวก็ล้าง ถูกไหมครับ แต่คนจีนที่อยู่ในประเทศไทย ครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาก็ไม่ได้ไปอยู่จับกลุ่มกัน
เขาก็อยู่ในบริเวณคนไทยด้วยกันคนจีนฉันใดฉันนั้นเมื่อมาอยู่เมืองไทย
ก็จะจับกลุ่มกันอยู่ไม่ไกลจากสถานทูตจีน
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนรัชดาพิเศษดังนั้นถ้าคุณถามผมว่า
ปัจจุบันนี้กรุงเทพที่ไหนเป็นแหล่งคนจีนนอกจากเยาวราชบ้านเก่าผม
ก็คือรัชดาพิเศษ ซึ่งได้แก่พื้นที่สุทธิสารห้วยขวาง
ตรงนี้แหละครับจีนทั้งนั้นบางหมู่บ้านนี่
จีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะหมู่บ้านอะ ส่วนตรงนี้คือยานวา
ส่วนตรงที่ ที่ไป จับนั่นนะ ยานาวาก็เป็นสีลมสาทรตรงนี้ก็จีนเยอะ ที่ ที่เพิ่งไปจับที่เพิ่งไปจับคือยานาวา
คือเจริญกรุงนะครับจีนนี่คือจีนแผ่นดินใหญ่นะ
เอาละผมอธิบายตรงนี้ว่าทำไมเขาเลือกไทย
เหตุที่เลือกไทยเพราะความอ่อนแอของระบบกฎหมายระบบบังคับใช้กฎหมาย
หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเห็นว่าเอ๊ะทุนจีนโอ้โห
มาจ่ายเงินตรงนี้นะเปิดให้คนไทยมันจ่ายได้สามหมื่น
เจอคนจีนจ่ายห้าแสนล้านหนึ่งมันยอมจ่ายเลย
คุณชูวิทย์แป๊บเดียว ผมขออนุญาตแป๊บเดียวครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อ มันยังมีอีกหลายคำถาม แป๊บเดียวท่านผู้ชมอีกแป๊บเดียว โอ้โห
อย่างเช่นจุดแรกเลยมาถึงเขาก็ต้องเช่าตึกก่อน
ตึกมันอยู่ในประเทศไทยมันก็ต้องตึกของคนไทยสิ
ใช่ใช่ อ่าแล้วทำไมมันยังไงอีกสักครู่กลับมาครับทุกผู้ชมครับ ได้ครับ

ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีแล้วก็ยูทูปด้วยนะฮะ
เราไลฟ์รายการเปิดปากกับภาคภูมิอยู่
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่กำลังฟังจากคุณชูวิทย์คุยกับคุณชูวิทย์อยู่เนี่ย
ไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่ามีนายทุนชาวจีนเข้ามาเปิดผับมา
เสพติดเปิดบ่อนแค่ตรงตึกที่ยานนาวานะฮะ คุณชูวิทย์บอกว่ามันกำลังจะกลายเป็นแหล่งอาชญากรรมโดยนายทุนชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในไทยแล้วใช้โมเดลแบบเนี้ย ซึ่งคุณชูวิทย์บอกมันมีหลายที่ด้วยใช่ไหมคุณชูวิทย์ ครับ
คือคุณภาคภูมิท่านผู้ชมต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ก่อน
สมัยก่อนเขาเรียกอ้างยี่คือคนจีนที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
ก็เปิดโรงฝิ่นโรงบ่อนนะฉันใดฉันนั้นผ่านมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบกว่า
จีนต่างเหล่านั้นก็มาเปิดบ่อน เปิด สถานที่แบบนี้เป็นบ่อนเป็นเล้ามีเหล้ามียา
ทำไมถึงเลือกประเทศไทยนี่ผมต้องตั้งคำถามให้ดูก่อนนะครับ
ประเทศไทยเนี่ยอ่อนแอความว่าอ่อนแอคืออะไร
ระบบอ่อนแอระบบ ยอมรับคอรัปชั่นนะมีการปล่อยปละเจ้าหน้าที่ปล่อยปละ
และยังโดยส่งเสริมโดยปัจจุบันนี้โดยทุนต้องการทุน ต้องการทุนต้องฟังดีๆนะ
ชูวิทย์ทุนอะไรใครใครก็ต้องการทุนตอนนั้นทำไมมีอะไร มันดันเป็นทุนการเมือง
อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกไว้แล้วว่า งานนี้ใหญ่เกินกว่าตำรวจ
ทุนการทุนการเมือง ทุนการเมืองเดี๋ยวผมจะโยงจะจะโยงภาพป่าทั้ง
ป่าให้ฟังนะครับอะตำรวจไม่จับก็จะจับได้ยังไงล่ะก็คนไหนมันเส้นใหญ่
วัฒนธรรมวิธีการและเงินจีนวัฒนธรรมจีนเป็นยังไง
พูดจาเสียงดังวงเวียงชงเชงคนไทยไม่ชอบหรอกครับ

รู้จักผู้ใหญ่ค่อยเข้าหา
ดังนั้นคนที่เป็นเจ้าของบ่อน
ที่ผับที่ยานาวาที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ
ที่ผมตั้งชื่อมันว่าตอหอเนี่ย
ในตอหอเนี่ยเมียก็เป็นตำรวจใหญ่

เป็นหลานเขยในตำรวจใหญ่นะครับ

และคนนี้เพิ่งเปลี่ยนสัญชาติมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับ

เป็นคนไทยแล้วไม่เป็นคนไทย
มันไปบริจาคเงินให้กับพักพักนึงเนี่ย

เพราะว่าเป็นคนไทยและทำไมถึงไปบริจาค
บริจาคทำไมถึงตั้งสามล้าน
และสามล้านเนี่ยมันไม่ใช่สามร้อยบาท
ผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้
ถ้าเกิดบริจาคเงินให้สามล้านห้าล้านเนี่ย
ผมก็ต้องมองแล้วเอ้ยไอ้นี่มันใครมาบริจาค
มันไม่ใช่สามร้อยนะครับมันสามล้านห้าล้าน
เอ้าใครโอ้ยนี่เหรออุ้ยมันไหวเหรอไอ้เนี่ย

พักการเมืองก็ต้องระมัดระวังตัวมากกว่าคนปกติ

เขาถึงจะมาเปิดไอ้สถานที่เป็นเทคเป็นผับเป็นบ่อ
แน่นอนว่าเขาต้องเช่าก็ทำนองเดียวกับ

คุณภาคภูมิผมเป็นคนไทย

ผมจะไปรู้วัฒนธรรมอะไรของจีนไหม

ฉันได้ฉันนั้นไอ้คนจีนมาเมืองไทย

คนไทยคนไหนมันคงไม่ไปหาคนไทยขายกล้วยแขก

และก็สามารถที่จะเคลียร์

ประการแรกคือแน่นอนเขาก็ต้องแนมว่าไป

เช่าเสร็จตบตรงตบแต่งทำอะไรไป
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าผมไม่มาพูด
สื่อก็จะหลงทาง
ผู้สื่อข่าวก็อาจจะเห็นจากภาพที่ตำรวจถ่าย

คลิปที่ผมบอกเนี่ยพื้นก็เป็นพรมเดียวกันผนังก็ผนังเดียวกันแต่โต๊ะไม่มีแล้ว
คุณไปเห็นแต่ห้องคาราโอเกะและที่หนักคือมียาเสพติดนะครับ
เอาล่ะทีนี้มันเปิดให้ใครเล่นจีนทั้งนั้นจีนเล่นอย่างเดียวไม่รับคนไทย
ไม่รับแน่นอนเพราะผมเคยส่งสายลับไปแล้วคนไทยพูดพูดจีนได้มันก็ไม่ให้เข้า ส่งสายลับไปเลยเหรอ
รับไปเลยแต่เป็นคนจีน แต่เป็นคนไทยที่พูดจีนได้ มันไม่รับ เป็นคนจีนอ่า
เขาก็รู้เลยว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่กลุ่ม ของเขาละ เขารู้แน่นอน นี่ไม่รู้แน่นอน อ่า
ไม่ใช่จีนแท้ เขาเขาจะเป็นกลุ่มของเขามาจากไหนคุณคุณชูวิทย์อ่า
เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็มาเข้าบ่อนคือตรงนี้ด้วยหรือว่าเป็นคนจีนที่อยู่ในไทยอยู่แล้วเนี่ย
คือเราต้องเป็นคนจีนที่อยู่ไทยอยู่แล้ว นะส่วนที่เดินทางมาคุณต้องเข้าใจจีนพ้นทะเลเนี่ย อืม
มันมาจากทั่วโลก มันไม่ได้มาจากเฉพาะจะต้องมาจากประเทศจีน
มันก็อาจจะเป็นจีนแคนาดาจีนนู่นจีนนี่มันก็มาเที่ยวเมืองไทย
มันก็ต้องรู้จักกันหรือเปล่าเพราะจีนมันมีทั่วโลก หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน
ดังนั้นกลุ่มจีนกลุ่มนี้ที่ผมตั้งฉายาว่าคนทำเนี่ยมันเป็นจีนสีเทา
จีนสีเทาเนี่ยจุดศูนย์กลางเขาจะอยู่ที่ไหนแน่นอนเขาต้องอยู่ในจุดที่มีคนจีนอยู่ด้วยกัน
แล้วที่ไหนล่ะใช่รัชดาไหมใช่ห้วยขวางไหมใช่สุธิศาลไหม
เพราะอะไรตรงนั้นน่ะเพราะมันใกล้สถานทูตจีน จีนสีเทาคือยังไงคุณชู
สีเทาก็คือจีนที่ไม่ขาวมันไม่ได้ทำธุรกิจสีขาวอะมันทำธุรกิจสีเทา
มาอยู่ในไทยนี่แหละ ไม่ได้ทำ ก็มาอยู่ไทยนี่แหละ ไม่ได้ทำขายผ้า
ไม่ได้ทำขายอะไรอย่างอื่น มาทำพวกนี้โดยเฉพาะ มาทำแบบเนี้ย
ดังนั้นผมก็จะพิจารณาว่าพวกนี้เป็นแหล่งพ่อพันธุ์อาชญากรรมใช่ไหมกลุ่มนี้ที่มันทำงานอยู่เนี่ย
หนึ่งมันเรียกค่าถ่ายได้ไหมเรียกได้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีคดีเรื่องผู้หญิง
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อ่าเรียกค่าไถ่ยังไงเอ้าก็ถ้าเกิดผมเล่นเสีย
เออแล้วผมไป กู้เงิน เออผมเล่นแล้วผมเสียผมไปกู้ เข้าเข้าบอลเนี่ยเข้าบอลเนี้ยเสีย
ผมกู้บ่อนให้แล้วถ้าผมไม่มีจ่ายมันอุ้มผมไหมโอ้โห อุ้มแน่นอน
ถูกไหมครับมันมีอิทธิพลไหมไม่มีอิทธิพลเปิดบ่อนได้หรือครับ
ดังนั้นต้องเข้าใจให้ดีนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
และผมพูดมาสองเดือนก่อนแล้วนะครับผมไม่ได้มามาหน้าสาธยาย
เอาตามหลังตามนี้นะครับไม่ใช่ผมพูดมาแต่ณวันนั้น
มันไม่มีใครสนใจสิ่งที่ผมพูดเท่าไหร่กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะ
ผมพูดไปเอาละตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วก็พอเช่าไปจริงจริงเนี่ย
บอลถูกยกออกก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะรู้ได้ไงก็ผมเอาคลิปให้ดูแล้วไง
เห็นโต๊ะเห็นอะไรเต็มไปหมดพรมเดียวกันผนังเดียวกัน
แต่ตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยมันไม่มีโต๊ะแล้ว
แล้วเปิดให้ใครก็อย่าให้บอกจีนเล่นจีนจ่ายใช่จีนเล่นจีนจ่าย
และกลุ่มทุนจีนเนี่ยสีเทาที่บอกเนี่ยมีกี่กลุ่มโอ้มีเยอะครับ
มีเยอะตอนนี้ต้องไอ้โทนี่ไอ้เดวิดไอ้ ต้าหอ นะครับ
อ่าแล้วยังมีไอ้หมิงอีก อ่ามีอาหลีอีกโอ้เยอะครับ โอ้โห
ไม่ได้เป็นเรื่องประหลาด แล้วเขาไปเปิดอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
รู้ไหมคุณคุณชุวิตรู้ไหม ก็คุณที่ตำรวจบุกจับไปนั่นน่ะ
เมื่อสักประมาณสี่ห้าเดือนก่อนที่รัชดาตรง ซอยที่ไปทะลุ
สำนักงานเขตห้วยขวางชื่อทาวเวอร์เอ ที่เข้าไปแล้วก็ไปเจอบ่อนหรูหราอยู่ใต้ดินน่ะ
อันนั้นก็ ใช่อันนี้ก็ยานาวา อันนั้นก็ของคนจีน อันนี้ก็ยานาวา
แล้วก็อีกที่หนึ่งก่อนถึงสี่แยกห้วยขวางมาจากทางประหลโยธินชิดซ้าย
ก่อนถึงอุโมงเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย อันนี้ก็อีกที่หนึ่ง ใหญ่โตชั้นเดียว
เขียนป้ายภาษาจีนสี่ตัวเบ้งเข้าไปเหมือนกันโล่งอย่างนี้เหมือนกัน
วันดีคืนดีก็เอาโต๊ะมาวางเล่นเรื่องตอนไหนมีการขอร้องมาก็เอาโต๊ะออก
ทำไมรู้เยอะจังเนี่ยว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
คือคุณคุณต้องเข้าใจนะผมเนี่ยเหมือนศูนย์กลาง คนก็จะเอาข้อมูลมาให้ผม
ครับนะครับไอ้ผมเองจะเปิดปากพูดผมก็ต้องระวังว่าเอ๊ะไอ้พูดไปแล้วมันจริงไม่จริงดูหลอกใช้หรือเปล่า
อืมหรือเครือข่ายผมที่เยาวราชผมก็ลูกครึ่งจีนก็มีคนที่บอกข้อมูลผม
ดังนั้นเอาเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทา หนึ่งที่ต้องใช้คือทุนใช่ไหมครับ
คงไม่ใช่มาถึงแบบไม่มีตังค์ไปยืมเขา ทุนจีนนี่ทุนหนาไหมคุณภาคภูมิ
ทุนจีนทุนหนา นะครับวัฒนธรรมทุนจีนเนี่ยคือจ่าย หนาสิต้องหนาสิ
อืมมันรู้ว่ามันจ่ายนะครับแล้วตอนนี้จีนปิดประเทศไหมปิด
แล้วแล้วปิดแล้วทำยังไงไม่มีใครมามันชิปเอาของเนี่ยนะ
เอาของต่างเนี่ยไฟต่างเนี่ยขอโทษทีนะครับ
เดี๋ยวคุณพูดแล้วนึกว่าห้าล้านเหรอสิบล้านไม่ใช่ครับ
ของพวกนี้เป็นร้อยร้อยล้าน ไอ้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของเขานะเครื่อง เครื่อง เสียง
แล้วมาเปิดอยู่ที่กรุงเทพนี่ ขนมาที่นี่แล้วมาเปิด ขนมานี่เลยเหรอ
โอเคในที่เปิดเนี่ยก็มีที่ผมพูดไปเนี่ยก็ต้องรู้จักกันทั่วนะ
แถวอาซีเอก็ที่หนึ่งใหญ่โตโมโหลานอีกที่หนึ่งก็เอกมัย
นั่นก็ใหญ่โตโหลานถามว่ามีใบอนุญาตไหมไม่มีอ้าวแล้วมาลงทุนไปสองสามร้อยล้าน
กล้าเปิดไหมกล้าแล้วทำไมคนไทยไม่กล้าเออนั่นน่ะสิ
เพราะคนไทยทุนน้อยกว่าจ่ายน้อยกว่าไงอันนี้คือทุน นะฮะ
และความใจถึงของจีนสองต้องพึ่งพาไหมอ่าตำรวจ
ไม่พึ่งป่าอย่างเนี่ยชาวบ้านบางคนถามทำไมตำรวจไม่จับ
อันนี้คนถามเข้ามาเยอะเลย นะผมถามนิดนึงเถอะครับ
คุณรู้ไหมว่าตำรวจถ้าพวกนี้มาเปิดเนี่ย อะไร คืออะไร
ตำรวจดีใจ ดีใจคืออะไรนักท่องเที่ยวเข้าไทย ตำรวจดีใจ
ไม่ใช่นักท่องเที่ยวอะไรก็ได้เงินไง คุณชูวิทย์ไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า
เห็นไหมก็ทำไมงั้นก็จับสิงั้นก็จับสิ
ฉะนั้นตรงไหนมาเนี่ย ตำรวจ ได้ใจ ก็ไม่มีใคร แจ้งไงนี่ ตำรวจยังบอกคุณชูวิทย์มีอะไรก็
เอาไปให้ตำรวจนะข้อมูลหลักฐานจะได้ไปจับ เอาไปแล้วนี่นี่นี่
ผมเอาให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กเลขลับ
ไปตรวจได้เลยนะครับหนึ่งห้าศูนย์เก้า ส่ง ครับ ส่งให้บิ๊กโจ๊กแล้ว
ส่งไปวันนี้ ส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งไปเลย
แล้วก็ลงเลขลับให้ผมด้วยแรกแรกจะไม่ลงเลขลับไม่ได้ไม่ได้
ต้องลงเลขลับและทันทีที่ลงเลขลับ ก็มี คน ที่ของนายก
อ่าสอบถามจะขอข้อมูลผมซึ่งจริงเนี่ยผมเข้าใจ
วันก่อนเนี่ยผู้สื่อข่าวถามท่านนายกท่านนายกไม่ตอบ
เพราะว่าท่านนายกท่านอาจจะยังไม่มีข้อมูลไม่เป็นไรเราเข้าใจ
เพราะท่านงานเยอะ หลายเรื่องจะไปตอบถูกผิดผิดทุกเรื่อง
เดี๋ยวมันก็ไม่ดีดังนั้นถ้าเงียบแต่ท่านมาเอาข้อมูล
ซึ่งข้อมูลต่างเหล่านี้ผมก็ไม่รู้ผมส่งให้บิ๊กโจ๊ก
ส่วนบิ๊กโจ๊กจะให้นายกจะไปอะไรจัดการยังไง ท่านรับปากผม
ซึ่งผมเปิดสปีกเกอร์โฟนให้ผู้สื่อข่าวฟังซึ่งผมบอกแกก่อนแล้วว่า
ผมเปิดสปีกเกอร์โฟนอยู่นะอันนี้ออกอากาศอยู่
ท่านรับปากว่าท่านจะจัดการโดยเฉพาะมันเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
คุณภาคภูมิท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องบ่อนเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กแล้ว
มันเรื่องเล็กแล้วบ่อนการพนัน บ่อนตรงนี้คุณชูวิทย์บอก
เรื่องเล็กแล้ว อ่าก็ถือว่า เฉย แต่เป็นห่วงเรื่องยาเสพติด
ถูกต้อง ยาเสพติดมันห่วงยังไงโอ้โหมันทำกันเกินไปหรือเปล่า
มันทำนานขนาดว่า เฮ้ยมันเสรีขนาดว่าเอ้ยจะเอาไหม
มีในเมนูจะเอาแฮปปี้วอเตอร์จะเอายาเคจะเอายานู่นยานี้
เสร็จแล้วระบุลงไปในใบเสร็จอีกต่างหากว่าเป็นค่าห้องเท่านี้
ค่าอาหารเท่านี้ค่ายาเสพติดเท่านี้ แม่มันมันใจถึงไหมล่ะนั่นคือจีน
นั่นคือจีนที่ใจถึงทีนี้กลุ่มที่ผมพูดเนี่ยกลุ่มต่อไปคือนักการเมือง
เอาละคุณอยากจะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นะครับ อ่า เกี่ยวอะไรเขาไป เกี่ยวอะไรด้วยนะ การ
ต้องเกี่ยวสิครับเพราะว่าณวันนี้คนที่เป็นเจ้าพ่อใหญ่ของกรุงเทพเนี่ย
มันไม่ใช่ตำรวจเสียแล้วมันเป็นนักการเมืองใหญ่ซึ่งใจถึงพึ่งได้นะครับ
พื้นที่สีเทาคอยเคลียร์คอยจัดการให้กลุ่มทุนต่างๆเหล่านี้
ก็จะวิ่งหาคนนี้เพราะรู้ว่านักการเมืองเนี่ยก็สามารถที่จะคุยกับตำรวจได้
และนักการเมืองคนนี้ก็ต้องการทุนที่จะไปต่อทุน
ก็คือต้องไปมีสอสอหรือเปล่าสอสอแต่ละคนคุณก็รู้อยู่แล้วนะ
สื่อเอาลงกันทุกวันซื้อตัวสอสอคนนั้นเอาสอสอคนนี้มาสังกัดนะครับ
สามสิบล้านสี่สิบล้านเดี๋ยวจะใกล้เลือกตั้งแล้ว
นี่คือความน่ากลัวของระบบไทยไงทำไมถึงมาไทย
ก็นี่คือความน่ากลัวไงเดี๋ยวคุณคุณชุวิตเคลียร์ตรงนี้ให้ผมก่อน
ตรงไหน อ่าเรื่องตำรวจเดี๋ยวว่ากันนักการเมืองที่ใช้คำว่าไอ้ใจถึงพึ่งได้นี่ไม่ได้
ไม่ได้ไปพาดพิงอะไรกับใครเขานะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปหมาย เออไม่ได้พาดพิง
มันไปเกี่ยวอะไรกับไปพาดพิงใครอะใครใครจะ อันนี้หมายถึงคนมันมีนั่นแหละ
แต่ว่าไม่ใช่คนที่เขาเดี๋ยวเขาไปใจถึงพึ่งได้แล้วไปนึกถึงใครบางคน
สโลแกนของเขา ไม่ไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวกับสโลแกนนะเอาให้เคลียร์ก่อนนะ หรอกครับ ไม่
แต่แต่หมายถึงว่านักการเมืองกลุ่มที่เขาต้องการเอาทุนไปกว้านซื้อสอสออะไรพวกนั้นอย่างนั้นใช่ไหม
ที่คุณชูวิทย์บอก ใช่คุณคุณภาคภูมิแล้วคุณพูดเองนะ
ผมถามนะผมถามนะผมถามนะผมไม่ได้พูดผมถาม ใช่ก็คำถามคุณถูก
อืมอ่าคำถามคุณก็ถูกต้องแล้ว แต่สโลแกนนี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะอ่า
ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของสโลแกน
เจ้าของโซโลแกรมเป็นเจ้าของที่ไหนเรามาดูไอ้วิธีการอย่างเงี้ย
ต้องใจใหญ่ไหม ต้องรู้จักคนเยอะไหมต้องมีอิทธิพลไหมอืม
ต้องรู้จักตำรวจทหารไหมต้องเข้าไปอยู่ในวงการเมืองด้วยไหม
จะเป็นตำรวจมาเป็นเจ้าพ่อเหรอผมก็ยังไม่เคยเห็นถูกไหม
ส่วนมากมันไม่ใช่ตำรวจทั้งนั้นแหละครับส่วนมากมันจะเป็นพวกเกี่ยวข้องกับการเมือง
ถูกไหมดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าในสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
ในทุนจีนเนี่ยมองออกคำว่ามองออก จีน มองออกเลยเหรอ
คุณคิดว่าจีนโง่เหรอ คุณคิดว่าจีนในอดีตนี่เขา เรียกอ้าง ยี่นะ พอเขา เข้ามา เขารู้เลยว่าเขาต้องไปหาใคร
มันไม่ได้เพิ่งเข้ามามันถึงขนาดเราเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่เป็นคนไทยแล้วเนี่ย
อยู่เมืองไทยเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยไอ้โทนี่อย่างเงี้ยไอ้เดวิดอย่างเงี้ย
พูดไทยเก่งกว่าคุณอีกมึง อีกสักครู่กลับมา เดี๋ยวจะกลับมาถามว่า
แล้วจะปราบยังไง จะปราบยังไงท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเหลือเกิน
บอกโอ้โหทำไมคุณชูวิทย์รู้ขนาดนี้ ทำไมตำรวจไม่ไปปราบตั้งนานแล้ว
ทำไมไม่ไปจัดการเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะ
เรากำลังคุยกันว่าถ้าข้อมูลอย่างที่คุณชูวิทย์บอกเนี่ย
แล้วจะปล่อยให้เมืองไทยเป็นแหล่งซ่องสุมของนายทุนชาวจีน
แล้วก็เป็นแหล่งของยาเสพติดบ่อนการพนันอย่างนั้นหรือ
ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะบอกเอาทำไมทำไมตำรวจไม่ปราบ ทำไมตำรวจไม่จับ
คือคุณภาคภูมิต้องเข้าใจก่อนไอ้พวกนี้เป็นเศรษฐกิจที่ไม่มีประโยชน์
ทุนจีนต่างเหล่านี้มันเป็นทุนจีนสีเทามันไม่ใช่ทุนจีนสีขาว
ดังนั้นถามว่ามันจะเกิดปัญหากับสังคมกับเศรษฐกิจเกิดแน่นอน
ดูตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ผมกำลังจะผังเก่าอยู่ นะครับ ยังไงฮะ นี่
ถามว่าตำรวจเนี่ย ที่ได้ นะตำรวจที่ไม่ดีเนี่ยที่ได้
ตำรวจบางคนเหรอ อ่านะรายได้เนี่ย คนไทยกับคนจีนนี่เล่นต่างกัน
ดังนั้น รายได้ตรงนี้ เข้ามามีพร้อมเสร็จสับเลยยาเสพติดอีกนะเท่าไหร่
บ่อนการพนันเท่าไหร่นะครับคุณเห็นใบเสร็จหรือยังอะ
บันเสร็จใบหนึ่งสองแสนห้องหนึ่งสองแสนใช่ไหม
ที่ยานวาวันนั้น ตำรวจที่ นครบาลเข้าไปจับเนี่ย อ่า อ่า อ่า
เขาเอาใบเสร็จมารวมกันของโต๊ะในคืนวันนั้นนะ
นักท่องเที่ยวชาวจีนสามร้อยคนได้ สามล้าน ต่อคืนนะ เออ อันนั้นน่ะ คุณ
ตำรวจก็แถลงนะบอกเนี่ยรายได้สามล้านต่อคืน อันนี้ยัง
บ่อนยังไม่นับนะเพราะมันยกโต๊ะออกไปก่อน
ถ้าสมมุติว่าถ้ามีบ่อนด้วยเนี่ยผมว่ามียี่สิบ สามสิบล้านต่อหมุนเวียนต่อคืนนะ
ถ้ารายได้ยี่สิบสามสิบล้านต่อคืนเนี่ยก็มีความหมายว่าโอ้โห
เดือนนึงนี่ไปกี่ร้อยล้านอะแล้วดังนั้นดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมถามว่า
จะแฮปปี้กว่าไหม ถ้าเกิดไทยให้โอ้ยห้าหมื่นแสนหนึ่ง
คนไทยเพราะคนไทยเล่นไม่ได้เยอะงั้นไอ้จีนมันเล่นเป็นโต๊ะ
วีไอพีมันเล่นตาละแสนตาละล้านดังนั้นตัวนี้เป็นรายได้
ก็จะส่งให้เป็นเป็นส่งให้ข้างบนเนี่ยมันได้เยอะกว่า
ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณจะปราบยังไงเวลาคุณในรายการน้อยผมเข้าใจ
วิธีการปราบเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับชาติตำรวจเองจัดการไม่ได้หรอกครับ
ต้องเข้าใจระบบตำรวจนะครับ ตำรวจ อันนี้มันไม่ใช่บ่อนธรรมดา ตำรวจปราบบ่อนไม่ได้ แล้วใครจะปราบ
ผมต้องพูดให้คุณฟังก่อนมันไม่ใช่บ่อนธรรมดามันเป็นบ่อนจีน
ซึ่งมีรายได้มหาศาลมันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนกับทุกฝ่าย
นะถ้าคนไทยคุณไปที่ดินแดงนะบ่อนไฮโลไฮเทควินมอเตอร์ไซค์เล่นแม่ค้าพ่อค้าที่ตลาดเล่น
มันจะได้สักกี่ตังค์ดังนั้นเขาจะเอาตังค์มาจ่ายคุณได้สักกี่ตังค์
แต่ไอ้นี่จีนเล่นจีนมันเล่นทีละล้านสองล้านห้าล้านเงินหมุนเวียนวันหนึ่งสิบยี่สิบล้าน
มันก็มาจ่ายคุณได้เยอะ เมื่อจ่ายคุณได้เยอะ เขา จ่ายเท่าไหร่ เขาจ่ายเท่าไหร่จากข้อมูลคุณชูวิทย์เขาจ่ายเท่าไหร่ อะ
โอ้เดือนมันต้องมีสิบล้าน เอาละตรงนี้คนปรับ อย่าง ต่ำนะ เดือนเดือนละสิบล้าน ที่ ที่หนึ่งนะจ่าย
อย่างต่ำที่เดียวนี่แหละ เอาก็นั่นน่ะสิคุณว่าดูว่ามีกี่ที่ แล้วมันมีกี่ที่เนี่ย
ทีนี้การปราบเนี่ยผมถามว่าคุณจะต้องมองไปหาใครคุณต้องมองไปหาบุคคลที่สูงสุด
ก็คือท่านนายก คนเดียวละครับ นายกคนเดียวละครับเพราะ งานเนี้ย เพราะงานนายกรัฐมนตรี ให้นายก ไปปราบบ่อนเหรอ
ไม่ใช่บ่อนครับ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับผมอธิบายคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมฟังปราบยาเสพติดปราบอะไรหรือ
อันนี้คือทุนจีนสีเทา ถูก ต้องอัน หมายถึงในโครงสร้างทั้ง ระบบ นายกต้องไป
ไปไปปรับ ตัวทั้งโครงสร้างไม่ได้หมายความว่าไปจากการบ่อน ไปทลายตรงนี้เลย
นี่มันไม่ใช่บ่อนครับนี่มันไม่ใช่คาราโอเกะธรรมดานี่มันไม่ใช่
มันขายมีทั้งยาเสพติดด้วย และมันไม่ใช่ที่เดียวนะครับ
ต่อไปมันจะเป็นชุมชนจีนที่เติบโตขึ้นอาชญากรรมก็จะเพิ่มขึ้น
จะให้ตำรวจไปปราบตำรวจก็อ้อมอ้อมแอ้มแอ้ม นะครับ ผมเข้าใจละ คุณชูวิทย์อย่างนี้ใช่ไหมถ้า ถ้า
ถ้าฟังจากคุณชูวิทย์ในความหมายคุณชูวิทย์นะ คือนายกเนี่ยต้องเข้ามาจัดการตรงนี้เลย
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าให้เจ้าหน้าที่ไปจัดการ บ่อนเล็กบ่อนน้อย ถูกต้อง
เจ้าหน้าที่เอาบ่อนจีนดีกว่า เออ ผับยาเสพติด
นี่มันไม่ใช่ครับนี่มันปัญหา ถูก มันก็ยังมีตรงนี้อยู่
ถูกต้องถูกต้อง คุณก็จะมีนายทุนชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยทำธุรกิจสีเทา
ใช่ใช่ทุนจีนไม่ทำคอร์เซนเตอร์ใช่ทุนจีนไม่ทำพนันออนไลน์
ใช่ทุนจีนไหมทำนู่นนี่นั่นที่ผิดกฎหมายซึ่งต่อไปขยายเข้าไปอยู่จุดอื่นอีก
ซึ่งเกินกว่าที่จะตำรวจจะจัดการ มันก็จะไปเปิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
เพราะว่าตำรวจเนี่ย รายได้ถูกต้อง นายกต้องไปจัดการนี้
นายกต้องไปจัดการดังนั้นข้อมูลที่ได้เนี่ยที่ผมส่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ย
ถ้าบิ๊กโจ๊กจัดการได้บิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจนี่ครับ
บิ๊กโจ๊กก็จัดการได้อยู่แล้วมีอำนาจเป็นถึงรองพบตร.
ท่านรับปากเองถ้าจัดการไม่ได้ผมก็จะให้พี่ศรีไหมเล่นเลย
วันนี้พี่ศรีไป แต่วันนี้พี่ศรีไปไปร้องเรื่อง มหนึ่งห้าเจ็ด มีใครชกป่ะ
เงินบริจาค เข้าเข้าพักการเมืองไม่มี ไม่มีใคร ไม่มีนะโอเค
เงินบริจาคนั่นก็คือส่วนหนึ่ง คนที่มีเอี่ยวกับอ่าผับจีน อ่า
ยาเสพติดที่ยานาวาไปบริจาคเงินเข้าพรรคพลังประชารัฐสามล้าน
ถูกต้อง แต่ทางพักเขายืนยันว่าเอาเขาก็ไม่รู้ก็เป็นคนไทย
ชื่อนามสกุลไทยบริจาคเงินเข้าพักเขาก็ คุณพูดตะแบงอย่างนั้นได้ไง
ไม่ใช่สามร้อยบาท นั่นแหละ ไม่ได้หมายถึงคุณหมายถึงคน หมายถึงผม ไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหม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
ต้องดูสิครับคนมาบริจาคคุณเนี่ยสามร้อยก็ไม่ได้ดูหรอกสามร้อยห้าร้อย อย่างนั้นปกติหักภาษีบริจาคเท่าไหร่เงินตาม
แต่ถ้าเป็นเลยล้านนี่ก็โอ้โหใครเป็นนายทุนเนี่ยเขารักเราเขาสนับสนุนเราเยอะขนาดนั้นเหรอเขาเป็นเจ้าของโรงงานอะไรอ่าทำธุรกิจอะไร
พัก คุมรัฐ จะไปเสนอตัวจะทำงานเป็นฝ่ายบริหารพรรคต้องมีความระมัดระวังตัวมากกว่าคนอื่นๆมากกว่าอยู่แล้ว
ไม่ใช่เปิดอ้าซ่าใครจะมาบริจาคก็ให้มานะครับไม่ใช่ดังนั้นการบริจาคเงินด้วยทุนเนี่ยที่ผมบอกนี่แหละคือทุนนะครับ
ทุนสามารถ control นักการเมืองได้ จีน control ทุน control ตำรวจ control นักการเมือง
ผมยังไม่ได้พูดนะว่าคอนโทรลนายกแต่ผมอาจจะบอกว่าคอนโทรลพักการเมืองได้
แล้วผมว่า อันตรายไหม ถ้า control ได้ถ้าทุนสีเทาทุนที่ผิดมาคุมพรรคการเมืองได้
ให้พักการเมืองออกนโยบายที่ผิดผิดเป็นไม่เป็นประโยชน์นะหรือว่าตำรวจเกรงใจ
เพราะว่าพักนี้คุมตำรวจ คุณว่ามันตำรวจจะทำอะไรได้ไหม
ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายและเป็นปัญหาระดับชาติ
ผมเหลือสองนาที ตกลงปราบได้ไหมคุณชูวิทย์คิดว่าปราบได้ไหมถ้าเราจะปราบ
คุณจะปราบเขาเหรอก็ผมบอกแล้วไงถ้าปราบเนี่ยมันเป็นระดับชาติ
เดี๋ยวผมก็จะจัดการให้คือมันปัญหาเนี้ยมันตำรวจเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าตำรวจ
แต่ไอ้ทุนเนี่ยมันเป็นทุนสามาน มันเป็นทุนสามานซึ่งมีจำนวนเงินที่มาก
และถ้ามันเอาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองเมื่อไหร่และพรรคการเมืองนี้เข้าไปเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่
โอ้โหคุณเอ้ย คุณคิดดูแล้วกันนะครับในอดีตมีครับ ที่โคลัมเบียนะครับ
เอสโคบาก็บริจาคเงินให้กับพรรคของรัฐบาลแล้วเป็นข่าวใหญ่โต
ตอนหลังนี่ถึงขนาดลาออกกันยกพักเลย นี่ก็คือปัญหาแล้วครับ
คุณจะมาบอกไม่ได้หรอกครับว่าไม่รู้ไม่ชี้ใครจะมาให้ก็ไม่รู้นี่
มันไม่ใช่เงินน้อยการให้มาเป็นเงินเกินล้านสามล้านห้าล้านเนี่ย
พักการเมืองต้องดูอยู่แล้วครับว่าคุณเป็นตาสีตาสาหรือเป็นใคร
พอเป็นใครคุณต่อมาคุณก็ต้องไปหาเขาใช่ไหมเออผมมีนโยบายนี้ขอเชิญคุณมาหาลือหน่อย
เพราะว่าคุณมีทุนแล้วถ้าเกิดเป็นทุนยาเสพติด
หรือว่าเป็นทุนที่ผิดกฎหมายมาให้เนี่ย คุณไม่สำรวจแล้วคุณไม่ตรวจสอบต่อไป
คุณเป็นรัฐเป็นพักการเมืองคุณไปเป็นรัฐบาลแล้วคุณไม่ตรวจสอบอะไรตาสี
ดูตาม้าตาเรือก็พังกันพอดีอันนี้ผมพูดให้ฟังเอา
คุณจะตรวจไม่ตรวจก็เรื่องคุณเถอะแต่ผมห่วงเรื่องทุนมากกว่า
ทุนสามานจีนเนี่ยนะครับที่มาทำเรื่องผับศูนย์เหรียญเนี่ย
ที่มาทำเรื่องต่างซึ่งคนไทยไม่ได้ประโยชน์
สังคมไทยไม่ได้ประโยชน์เศรษฐกิจไทยไม่ได้ประโยชน์นะครับ
คนที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นคนบางกลุ่มนะครับที่ได้เงินเศษเงินพวกนี้มานะครับ
แล้วทำให้เสียหายทำไมจีนพวกนี้มันไม่ไปเปิด แอล เอ ล่ะ
เออมันก็มีจีนใช้หน้าทาวน์ที่เอลเอทั่วไปเลยนี่ คุณชุวิต
หมดเวลาวันหน้าเชิญมาคุยใหม่ เอาจริงสุดท้าย สุดท้ายอีกแล้วเหรอ
ในใจคุณชูวิทย์เนี่ยคิดว่าปราบได้ไหม ไม่ได้ไม่ต้องไปคิดนานหรอก
ตามไม่ได้ แล้วเรามานั่งคุยกันเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อให้สังคมรู้คนที่ดูในรายการไทยรัฐได้ทราบ
คนที่ดูไทยรัฐทั่วประเทศหรืออาจจะต่างประเทศด้วย
ได้ดูไทยรัฐออนไลน์ต่างได้ดูคุณภาคภูมิ
ดูรายการเปิดปากก็คุณชวนผมมาเปิดปากไม่ใช่เหรอ
ถ้าให้ผมปิดปากเนี่ยคุณจัดรายการปิดปากผมจะปิดปากเงียบ
นี่คุณเปิดปากผมก็เลยพูดเยอะเลยเนี่ย
เราจะได้รู้กันว่ามันมีอย่างนี้อยู่ เออ
แล้วส่งข้อมูลให้ตำรวจไปแล้วด้วยให้บิ๊กโจ๊กแล้ว ให้แล้ว
วันนี้ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าปราบได้หรือไม่ได้

ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิพบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี